ป้ายป้ายหนึ่งคุณผู้ชมเขาแชร์กันโอ้โหแล้วคนไทยอย่างพวกเราอะ
เห็นแล้วจี๊ดเลยอะ คือเขาบอกว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยนะ ยังไง
ไร้มารยาทดูสิคุณผู้ชมมันตัวการ์ตูนหรืออะไรอะ
เออตัวการ์ตูนแปลกนะ เออทรงแปลกนะ
เออป้ายนี่คือขึ้นเป็นข้อความไทยชัดเจนเลยคุณผู้ชมฮะ
บอกว่าถึงผู้ที่มาจากประเทศไทย
นักท่องเที่ยวไทยบางกลุ่มไม่รักษามารยาทอย่างเห็นได้ชัด
แล้วก็มีข้อความถัดมาบอกรักษาความสงบในร้าน
กรุณารักษาความสงบเป็นพิเศษในที่มืด
ไม่นำผ้าขนหนูพันรอบเอวไม่ถือผ้าเช็ดตัวเดินไปเดินมา
ไม่แต่งหน้าในร้านห้ามใช้มือถือในที่มืด

แถวสุดท้ายมีภาพประกอบและข้อความว่า
เมื่อถูกปฏิเสธแล้ว ให้ยอมแพ้ไม่ดึงดันและไม่เดินกันเป็นกลุ่ม

คนโพสต์ยังเขียนข้อความทำนองว่าภาพพจน์ทัวร์ไทย

ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่คนญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อว่า
จะไม่พูดอะไรตรงคือคนญี่ปุ่นเนี่ยจะ

จะไม่ด่าตรงแต่เนี่ยเขาติดป้ายเตือนแบบนี้เลย

มีน้องคนไทยที่นั่นได้คุยกับเพื่อนญี่ปุ่นหลายคน

อย่างที่ในประเทศไทยเราใช่ไหม
จะรู้สึกว่าอ๋อทัวร์จีนก็จะเสียงดังหน่อย

คนญี่ปุ่นมองคนไทยเหมือนกับคนจีนครับ

เรื่องนี้จึงเกิดคำถามว่าจริงเหรอ
ที่ประเทศญี่ปุ่นติดป้ายประจานพฤติกรรมนักท่องเที่ยวไทยแบบนี้

พบว่าป้ายนี้มันโดนโพสต์ในกลุ่มชื่อว่าเกไว้เฮ้ย

เมื่อกี้ที่ดอมบอกว่ามีผ้าขนหนูผ้าขนหนู

อยู่ในซาวน่าเกครับ

ซาวหน้าเกแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นครับ
ติดป้ายเตือนบรรดาเกย์ไทยที่ไปใช้บริการ

เพราะว่ามีคนไทยหลายคนที่ไปใช้บริการและพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ถึงขั้นว่าซาวน่าแห่งนั้นเขาติดป้ายเตือนไว้เลย
ว่าถ้าเป็นคนไทยมาเห็นแบบนี้ต้องรู้แล้วล่ะภาษาไทยนี่
เห็นแบบนี้ก็อย่าทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ
เวลาเราไปเที่ยวเราเป็นตัวแทนของชาติเรานะ

เราจะไปประเทศไหนไปเที่ยวประเทศไหนเนี่ย
ก็ลองศึกษาวิถีวัฒนธรรมเขา

ว่าคุณอย่าไปทำแบบนี้นะถ้าคุณไปเที่ยวญี่ปุ่น
มีหลายข้อนะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัฒนธรรมของเขาเนี่ย
อย่างเรื่องง่าย ขึ้นบันไดลงบันไดเลื่อนอะ ห้ามไม่ให้เราทำ
ชิดซ้ายชิดขวาแต่ละชาติก็ไม่เหมือนกันแบบนี้